อย่าหาทำหนุ่มพิการนั่งรถวิวแชร์ที่นางรองสิงห์ขนองนา

โอ้โห ทำไมซิ่งจัง

เรื่องของเรื่องเนี่ยคือไม่ได้มาปั่นแบบมือปั่นนะ

หัวลากเป็นรถไฟฟ้าเป็นไฟฟ้า
คือถ้ามาประกบกับวิวแชร์เหมือนรถมอเตอร์ไซค์

และจากนั้นมาเขาซิ่งซิ่งด้วยความเร็วประมาณสักยี่สิบกิโลต่อชั่วโมง

และเหตุการณ์นี้ ยี่สิบ กิโลต่อชั่วโมงมาเจอโค้งหักศอก
เพราะคุณตรงดิ่งไปแห่โค้งเลือดซิบ
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เนี่ยอธิบายอีกที

ล้มแล้วเนี่ยแล้วคนถ่ายคลิปคือแฟนเขา
กำลังจะไปงานวันเกิดหลานนะ
ตามรายงานบอกกำลังจะไปงานวันเกิดหลาน

เดี๋ยวดูการประกบร่างของรถวิวแชร์
อันนี้หนุ่มคนนี้คือหนุ่มพิการหนุ่มพิการที่ขา
พอมาประกบรถวิวแชร์เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยตัวซ้ายมือเนี่ย
พอมาประกบแล้วมันล็อกปุ๊บมันคือมอเตอร์ไซค์

แต่ด้วยความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โค้งหักศอกเบรกก็เอาไม่อยู่
พ่อคุณคนนี้ก็เลยตรงไปแบบดิ่งแบบนั้นนะฮะ
พี่เขาเป็นชาวนางรองจังหวัดบุรีรัมย์
เพราะดีที่เหตุการณ์นี้แค่เลือดซิบ
แหกโค้งคอหักตายก็บุญแล้ว

อยากเอาคลิปนี้มาเป็นอุทาหรณ์สอนใจใครอย่าทำตาม
ไม่มีใครทำตามพี่แน่นอน สำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวนี้
สำหรับคนพิการที่ใช้ในการเดินทางสะดวก
อย่าเอาไปซิ่งสิงขนองนาที่ไหนเลยครับ